เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เมืองไทยจะไม่ถูกมองเป็นถังขยะโลกอีกต่อไปค่ะ
ภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดแผนคุมเข้ม
ห้ามนำเศษพลาสติกจากต่างประเทศมาในระยะ สอง ปีนี้
ทำให้คาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงสิ้นปี
คงจะไม่มีการนำเข้าขยะจากเศษพลาสติกนอกประเทศแล้วนะคะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
ได้มีการเปิดเผยผ่านทาง เฟซบุ๊ก ประยุทธ์จันทร์โอชา
หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ
กับนโยบายการกำกับในการห้ามนำเข้าเศษพลาสติกนะคะ
โดยมีการระบุว่าประเทศไทยจะไม่ถูกมองเป็นถังขยะโลก
จากการนำเข้าขยะพลาสติกจากต่างประเทศอื่นๆ
ในขณะที่ช่วงสองปีนับจากนี้นะคะ

รัฐบาลจะมีการคุมเข้มและก็มีการห้ามนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศนะคะ

และก็เพื่อเป็นการลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
แล้วก็สุขภาพต่อประชาชนชาวไทย
ขณะเดียวกันถือว่าเป็นปัญหาที่แบบเกิดขึ้นมายาวนาน
โดยรัฐบาลได้มีการใช้ความพยายามในการแก้ปัญหานี้อย่างต่อเนื่องทุกๆปีนะคะ
รวมไปถึงการจัดการขยะพลาสติกอย่างครบวงจร แล้วก็เป็นขั้นตอน
ไม่ว่าจะเป็นการยึดหลักการจำเป็นเหมาะสมคุ้มค่า
พร้อมกับมีการดำเนินการควบคู่กับการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
และก็สุขภาพเป็นประจำซึ่งการประเมินด้านสิ่งแวดล้อมนั้น
มีการแบ่งเป็นสองระยะนะคะ คือระยะที่หนึ่งช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการปรับลดการนำเข้าพลาสติกจากต่างประเทศค่ะ
ทำให้ปัจจุบันการนำเข้าขยะพลาสติกจากต่างประเทศนั้นเป็นศูนย์แล้ว
แล้วก็ส่งเสริมให้ใช้พลาสติกรีไซเคิลในประเทศแทน ขณะที่ระยะที่สองคือช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการต่อยอดการกำจัดการนำเข้าขยะพลาสติกจากต่างประเทศนะคะ
ไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็จะไม่มีการนำเข้าขยะพลาสติกจากนอกประเทศอีกต่อไป
อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากการจัดการขยะค่ะสิ่งหนึ่งที่คนไทยควรให้ความสำคัญ
คือการดูแลทั้งเรื่องของระบบนิเวศ เรื่องของแหล่งน้ำชุมชนต่างๆ ที่จะไม่ให้เกิดมลพิษทั้งกลิ่น
แล้วก็มลพิษของขยะอีกต่อไปเพราะว่าเป็นปัญหาของขยะที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยมานาน
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ